ชายชาวจังหวัดอุบลราชธานีวัย เจ็ดสิบสี่ ปีใจดีนะครับ
ธนบัตรที่มรลึกหายากของในหลวงรัชกาลที่เก้า

โดยใช้วิธีไทยรัฐโมเดลเมื่อครั้งทายผลฟุตบอลโลก
นายเจริญธีรัสเสถียรโสพลอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี

หลังจากประกาศแจกเหรียญกระสาปที่ละลึกในหลวงราชการที่เก้าฟรีไปแล้ว
ที่มีชื่อว่าวินนี่น่ารักจัง
เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดนายเจริญก็เปิดเผยว่ามีประชาชนโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาจำนวนมากทีเดียว

เพราะว่าไม่สบายใจที่ต้องปฏิเสธ
จึงได้ใช้แนวทางของไทยรัฐโมเดลครับ
จากการทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลก
โดยเช่าตู้ปรายศนีย์เพื่อให้ประชาชน
ส่งปรายศนียบัตรเข้ามาที่ตู้ปน

รหัสปรายศนีย์สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์

ต้องเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ
เขียนข้อความเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเพียงสั้นเท่านั้นครับ
ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท เก้า ฉบับ
และฉบับละหกสิบบาทจำนวนเก้าฉบับ
รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด รางวัลหรือว่า ยี่สิบเจ็ด ครอบครัวนั่นเองครับ
เริ่มส่งได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ
และปรายศนียบัตรต้องตราประทับลงภายในวันที่ ห้า พฤศจิกายนเท่านั้น
ส่วนการจับรางวัลผู้โชคดีจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง
สำหรับปรายศนียบัตรที่เหลือหลังจากจับรางวัลแล้ว
หากมีไม่มากก็จะแจกเหรียญที่ระลึกเพื่อเป็นน้ำใจให้กับทุกคนต่อไปครับ